นี้หน่อยนะฮะจับยาบ้าเนี่ยต้องขยายผลนะครับ
สุดท้ายเนี่ยขยายผลไปเจอต้นต่อด้วยนะฮะ
เอาไปดูคนแรกที่ถูกจับก่อนที่มหาสารคามนะครับ
ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนี่ฮะ ไปจับกลุ่มนายภูวดลชัยสุวรรณ
อายุยี่สิบสามปี นะนี่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบล
สร้างแช่งอำเภอยางศรีสุราชที่มหาสรคามนะครับ
เสพยาบ้านะค้ายาบ้าด้วยค่ะอ่านี่ฮะ ทางฝ่ายปกครองเนี่ย
ไปเลยนะครับค้นตัวเนี่ยเจอยาบ้าสิบห้าเม็ด
ยาไอซ์อีก ศูนย์จุดห้าแปด กรัม นี่ฮะภูวดลบอกว่าอ๋อยาบ้าเนี่ย
ผมเอามาจากเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
แล้วยังไงคะ ก็ต้องขยายผลสิ
อ่าภูวดลบอกหน่อยบ้านไหนนะ
ตำรวจก็กับฝ่ายปกครองเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ทหารด้วยก็ไปต่อเลย
ภูวดลบอกเอามาจากธวัฒน์แหลมไทยสงศ์อายุ สามสิบสอง
ไปถึงนี่ธวัฒน์กำลังจะขับรถไถออกจากบ้านพอดี

ก็เลยเอาตัวมาตรวจค้นหน่อยนะ
ในกระเป๋าเนี่ยเจอกล่องบรรจุยาอยู่
ยานะฮะเป็นยาเม็ด

แก้ปวดหรือเปล่า ธวัฒน์บอกยาแก้ปวด

ยาแก้ปวดมีอยู่ห้าเม็ด

รวมกันเป็นยี่สิบเมตร อ่า นี่

นี่ธวัฒน์บอกยาแก้ปวด
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาถามธวัฒน์
ฮะ สรุป

สูบแล้วมันแก้ปวดบ่ สูบเฮ็ดเวียกมันบ่ปวดบ่เมื่อยคือห้อง สูบเฮ็ดเวียกนี่นะครับ

ใช่ไหม
นี่

ไปโดนตัวไหนมามีความสุขเหลือเกิน

เขายอมรับสารภาพว่ายาบ้าเขาเองนะฮะ

ไม่รู้ตอนที่ขึ้นรถตำรวจไปแล้วไปที่สพยางศรีสุราชเขาจะคุยอะไรกันนะ